มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่อ่างทองนะครับต้องบอกว่าใหญ่เจอใหญ่จริง
เพราะว่าเป็นรถพ่วงยี่สิบสองล้อนะฮะ
คันหนึ่งบรรทุกทรายคันหนึ่งบรรทุกปูน
แล้วมาชนกันเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น
ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะดูนะครับรถสองคันนะ

คันหนึ่งขับตรงมาคันหนึ่งจะออกจากซอย
คันที่ขับตรงมาบอกว่าเปิดสัญญาณไฟแล้วนะ

คันที่ออกมาจากซอยไม่หยุดก็พุ่งมา

กล้องวงจรปิดที่สี่แยกแห่งหนึ่งนะครับ
บันทึกภาพขณะรถพ่วงยี่สิบสองล้อ
ขับออกมาจากซอยจะข้ามถนนนะฮะ
ชนกับตัวพ่วงของรถบรรทุกปูน๒๒ล้อ

ทำให้รถบรรทุกทรายเนี่ยพลิกตะแคง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเช้ามืดที่ผ่านมาครับ

ถนนโพพระยาท่าเรือตำบลไผ่จำศิลป์
อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองนะฮะ
ตำรวจสพวิเศษชายชาญมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ก็เจอรถบรรทุกพ่วงที่เป็นบรรทุกทรายยี่สิบสองล้อนะครับ

ทรายเต็มพื้นถนนไปหมดน้ำมันเครื่องหกด้วย
นายนัทธวุฒิเสเรอายุสี่สิบสามปี
คนขับรถพ่วงบรรทุกทรายเจ็บสาหัสนะครับ

ส่วนรถพ่วงยี่สิบสองล้อบรรทุกผงปูนแห้งเนี่ย
พุ่งไปชนเสาไฟฟ้าส่องสว่าง
แล้วก็ไฟแดงตรงกลางสี่แยกนะครับ

ก็คนขับไม่บาดเจ็บนะอันนี้โชคดีหน่อยคันนี้นะฮะ
นายสงวนยุตวันอายุห้าสิบสี่ปี

บอกว่าก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถบรรทุกปูนแห้งจะไปส่งที่กาญจนบุรี
มาถึงที่เกิดเหตุเห็นรถบรรทุกทรายขับออกมาจากซอย
ก็เลยเปิดไฟสูงเพื่อส่งสัญญาณเตือน
แต่ว่ารถบรรทุกทรายไม่ยอมหยุดนะครับ
ก็มาชนเข้าที่ตัวพ่วงของรถบรรทุกปูนอย่างจัง
คนขับรถบรรทุกทรายบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวรอคนขับรถบรรทุกทราย
ถ้าพอจะให้ปากคำได้ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ

ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นที่สุพรรณบุรีนะครับ
ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยไปตรวจสอบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนท้ายรถเก๋งนะครับ
หน้าร้านเสริมสวยถนนมาลัยแมน
ตำบลจรเข้สามพันอำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรี

ก็เป็นรถจักรยานยนต์คันนี้ฮะ
ชนท้ายรถเก๋งมีเด็กชายอายุสิบสี่ปีเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์นะครับ
หัวกระแทกพื้นได้รับบาดเจ็บก็นอนอยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ
ชาวบ้านก็ช่วยกันประถมพยาบาลจนฟื้นแล้วก็พอได้สติ
เด็กชายคนนี้ก็ถามตำรวจสพอูทองว่า
ผู้หญิงที่นั่งซ้อนท้ายมาหายไปไหน
ตำรวจก็แจ้งผ่านวิทยุสื่อสารให้ตำรวจแล้วก็กู้ภัยช่วยกันตรวจสอบ
พ่วงที่ขับผ่านช่วงเกิดเหตุเพราะว่ากลัวว่าจะลากร่างของผู้หญิงที่เด็กชายคนนี้ถามหาติดรถไปด้วย ค่ะ
หลังจากที่แจ้งตามหารถบรรทุกอยู่สักพัก
ตำรวจไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดที่ติดอยู่ที่ร้านขายขายรถยนต์นะครับ
ใกล้จุดเกิดเหตุพบว่าเด็กชายอายุสิบสี่ปีผู้บาดเจ็บ ขี่จักรยานยนต์คันนี้มาคนเดียวฮะ
ขี่มาคนเดียว แล้วจังหวะที่หันหันหลังไปมองรถเลนขวาแล้วก็ชนท้ายรถเก่งที่จอดอยู่เนี่ย
ศีรษะไปกระแทกกระโปรงท้ายรถแล้วก็ล้มฟาดลงกับพื้นถนนนอนชักเกร็งครับ
จนมีคนไปช่วยฮะถึงจะฟื้นขึ้นมา แล้วก็ถามว่าเอาผู้หญิงที่อยู่ท้ายรถผมไปไหน เนี่ย อืม อ้าว
เจ้าของรถเก่งนะครับบอกว่าก่อนเกิดเหตุจอดรถริมถนนเข้าไปทำผมในร้านเสริมสวย
แล้วก็ได้ยินเสียงรถถูกชนก็เลยวิ่งออกมาดูก็เจอผู้บาดเจ็บนอนชักเกร็งอยู่ในที่เกิดเหตุ
ก็แจ้งกู้ภัยให้มาช่วยพอได้สติก็อย่างที่บอกอะน้องถามแค่ว่าเอ๊ะคนซ้อนท้ายไปไหน
เออเอาลองฟังดูครับ
หรืออาจจะศีรษะฟาดแล้วก็สับสนอะไรหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่ก็คาดว่าจะเป็นอย่างนั้น
น้องอาจจะแบบคือศีรษะแบบกระแทกอย่างแรงไง
ก็เลยอาจจะแบบมึนอะไรไปพวกนี้นะครับ
เอาเป็นว่าน้องก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
เพราะว่าต้องไปตรวจสอบกันอย่างละเอียดอีกทีหนึ่ง
ค่ะ เนี่ยเห็นไหมอุบัติเหตุเนี่ยต้องระวังนะน้องเนี่ย
คืออายุนี่ยังไม่ถึงทำใบขับขี่รถจักรยานยนต์นะ ใช่
เกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เสียใจแย่เลย นะคะ